รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ความเชื่อนะครับหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์ในรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบ
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร วันนี้แขกรับเชิญของเราท่านนี้นะครับเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับจากเด็กสาวบ้านนาจังหวัดบึงกาฬนะครับครอบครัวเนี่ยทำอาชีพรับจ้างก่อสร้างนะครับอดมื้อกินมื้อแต่เชื่อไหมนะครับว่าเธอใช้เวลาสิบกว่าปีทำงานหาเงินจนวันนี้นะครับเป็นเศรษฐีนีเงินล้านครับ
เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับพญานาค

แต่กว่าที่เขาจะมาเป็นเจ้าของแบรนด์จะบอกเลยว่า ชีวิตของเขาไม่ได้ง่าย
กว่าจะมีวันนี้นะครับวันนี้เรามาร่วมค้นหาคำตอบพร้อมกันว่า
จริงเหรอบูชาพญานาค แล้วทำไมถึงรวย
บางคนไหว้พญานาคแทบเป็นแทบตายก็ไม่เห็นจะรวย
ทำไมคนนี้เขาถึงต้องบูชาพญานาคจากไม่มีจนกลายเป็นเศรษฐีได้
สวัสดีครับ เชิญครับคุณกิ่งครับ คุณกิ่ง ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคุณกิ่งสักนิดหนึ่งนะครับ
ก่อนที่จะพูดคุยกันคุณกิ่งบอกได้ไหมตอนนี้อายุเท่าไหร่

ตอนเด็กๆเลยเหรอคะตอนเด็กๆต้องบอกว่าพ่อแม่กิ่งทำกรรมกรค่ะ ใช่ เป็นกรรมกรนั้น
คุณไว้ผมจุกแบบนี้คุณเป็นกุมารเหรอ?
จริงแล้วกิ่งตัดผมไม่ได้ค่ะ ผมผมยาวตัดแล้วไม่สบายทำไมฮะ
มาตั้งแต่เด็ก ขออนุญาตยืนแล้วหันหลังคุณผู้ชมดูสักนิดนึง ค่ะ คือตัดผมไม่ได้ นี่ตั้งแต่

จริงแล้วกิ่งไม่ได้ตัดมาเลยแต่ว่าผมกิ่งมันยาวแค่นี้ค่ะ

กันเหรอฮะ ค่ะก็จริงแล้วนานนานสักสิบปีตัดทีนึงแต่ว่าคือนี่ไม่ได้ตัดมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ

ว่าถ้าสมมุติตัดผมแล้วเนี่ยจะไม่สบาย
เราขอย้อนก่อนเป็นคนพื้นเพจังหวัด

ถ้าย้อนกลับไปสมัยที่คุณขออนุญาตนะฮะ
อย่างที่คุณบอกว่าคุณเป็นลูกกรรมกรมาก่อน ค่ะ
ไอ้คำว่าลำบาก ที่คุณเคยเจอมาเนี่ย

ก็เป็นแค่แบบบ้านกระต๊อบหลังเล็กเองค่ะ
แล้วก็ เสื้อผ้าที่ใส่ก็เป็นเสื้อผ้าบริจาค

แม่ต้องเข้าป่าหาอาหารอะไรอย่างนี้แค่นั้น
จนวันหนึ่งอยากกินก๋วยเตี๋ยว

แล้วก็จินตนาการเอาว่ามันคงจะอร่อยแบบนี้อะไรอย่างนี้
เสร็จแล้วก็พ่อก็เรียกกลับบ้านตี
บอกว่าไม่ได้นะอย่าไปดูเขากินอย่างนี้

ก่อนจะมาถึงวันนี้ ทำงานอะไรมาบ้าง

รับจ้างล้างจานเป็นคนรับใช้

แล้วก็หลังจากนั้นมาก็พอเริ่มโตขึ้นก็
เริ่มเริ่มค่อยขายของออนไลน์
ทำธุรกิจของตัวเองบ้างมาเรื่อยๆ
เขาบอกชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนไป

อะไรคือความเชื่อเรื่องพญานาคที่เกิดขึ้นกับคุณฮะ
คือจริงแล้วเมื่อก่อนกิ่งก็ไม่เชื่อนะคะพี่มดดำ
คือไม่เชิงว่าไม่เชื่อแต่เราก็ได้ยินบ้าง
แต่เราไม่ได้แบบว่าไปใส่ใจอะไรจน
วันหนึ่งคือมีแก้วเสด็จกิ่งเรียกว่าแก้วเสด็จแล้ว

เป็นลูกไฟค่ะพี่มดดำเป็นลูกไฟลอยมาที่บ้าน

คุณพ่อก็ไปหยิบมาพอคุณพ่อไปหยิบมายังร้อนอยู่เลยนะคะต้องเอาผ้ามาจับ

ลูกไม่ใหญ่ค่ะลูกประมาณเท่ากำปั้น

ได้ไหม อนุญาต นะครับโอเคครับจับได้ค่ะจับได้ค่ะพี่หนุ่มค่ะ
ลูกเสด็จคือที่ข้างในใช่ไหมฮะ เป็นข้างด้านนี้ค่ะพี่หนุ่มด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะ

เป็นอย่างนี้เลยเหรอฮะ อ๋อเป็นไฟสีเป็น ใช่ค่ะ
เป็นแสงสีอะไรตรงนั้น อ่าคุณพ่อบอกว่าเป็นลูก
ไฟเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แล้วก็คือจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยคือชาวบ้านก็เห็นกันอยู่แล้วมีรอยมาอยู่แล้วแล้วก็ก็ลือกันเป็นเอ๊ะเป็นผีพุ่งใต้หรือเปล่าอยู่บ้านนอกนะคะเป็นผีพุ่งใต้หรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรแต่ว่าคนแก่เขาบอกเฮ้ยแก้วเสด็จหรือเปล่าแต่เราก็ ไม่ได้แบบสนใจอะไรมากอ่า อืม

พี่หนุ่มอาจจะไม่เข้าใจตัวเองในฐานะที่ไปผูกพันกับคนบึงกาฬเขาก็จะบอกว่าแล้วแต่ถ้า สมมติก่อนสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ก่อนเข้าพรรษาก่อน วันพระใหญ่ เหมือนพญานาคเนี่ยเขาก็จะให้อันนี้คือความเชื่อ อืมเออ ค่ะ ค่ะ อ่า

เขาว่ากันว่าจะคายแก้วออกมาจาก แม่น้ำโขงอันนี้คือความเชื่อแล้วอยู่ที่ว่าจะไปตกที่บ้านใคร
แต่หลังมาเนี่ยเขาบอกไม่ไม่ไม่มีเหตุการณ์นี้มา มาหลายสิบปีก็เหมือนกับบั้งไฟพญานาคอะพี่หนุ่มเขาบอกเหมือนบั้งไฟพญานาคจะขึ้นหลังออกพรรษา
แต่อันนี้แล้วแต่วันพระใหญ่ว่าเขาจะให้ใครอันนี้คือความเชื่อในระแวกแถวนั้น
อันนี้จะขึ้นตอนวันมาคบูชา นี่ไง
แต่ก่อนหน้านี้ที่คุณจะได้คุณฝันแปลกก่อนด้วยที่เกี่ยวยงกับเรื่องราวของของของแก้วชิ้นนี้
คือกิ่งฝันมีผู้ชายใส่ชุดขาวพี่หนุ่มค่ะแล้วเขาก็มีแสงอยู่ในมือนะคะเป็นเป็นก้อนก้อนหนึ่งอยู่ในมือแล้วเขาก็ยื่นให้แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นหนวดข้างขวาของพญานาค
เก็บไว้นะแต่ก็ด้วยความฝันคือคนเราก็ฝันทั่วไปอยู่แล้วก็ไม่ได้สนใจไม่เราก็ไม่ได้คิดอะไร

เมื่อสักสิบ สิบเอ็ด

แล้วฉันก็ต้องไปอยู่หนองคายบึงการไง เออใช่

คุณคิดว่าไอ้ลูกแก้วพญานาคเนี่ย
อันนี้บางคนถ้าตามความเชื่อ

คือต้องบอกว่าที่แรกเลยกิ่งก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากมายนะ
พี่มดดำเพราะว่าโอเคมันก็เป็นเรื่องแปลกเนอะ
เราก็เก็บไว้แล้วก็เอามาเลี่ยมมันก็สวยดี
แล้วก็พ่อแม่ให้มาแล้วคือเราได้ฟังเรื่องราวแล้วเราก็โอเค
แต่ว่าจริงแล้วเหตุการณ์ที่แบบแปลกไปเลยจริง
ก็คือมีอีกครั้งหนึ่งที่กิ่งเกือบตายนะคะเกือบเสียชีวิตเพราะว่า

ที่จังหวัดอุดรพอดีตอนนั้นกิ่งไปเช่าบ้านอยู่
ทำรับจ้างอะไรให้ทำอะไรก็ทำอะไรประมาณนั้นค่ะ
ก็ตอนนั้นป่วยค่ะพี่หนุ่ม

ทีแรกเรายังไม่รู้ก็นอนแบบไข้ขึ้นสูงมาก
ก็ไม่ได้หลับนะแต่ก็นอนแบบเหมือนกระดุกกระดิกตัวไม่ได้
แล้วก็อยู่ก็ตรงข้างหลังก็จะเป็นเหมือนเป็นหน้าต่างอะค่ะ
ก็มีผู้ชายสองคนมาแล้วเขาก็มากางสมุดขึ้นมา
แล้วเขาก็ อ่านชื่อกิ่งแล้วเขาบอกเออ

เห็นด้วยว่าหน้าตายังไงอะไรเห็นหมดเลยกลางหนังสือ
เสร็จแล้วกิ่งได้ยินเสียงคนหนึ่งบอกว่า
เขาเรียกกันนะสุวรรณหรือสุวรรณอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
เขาก็บอกว่าคนนี้เหรอทำไมอายุยังน้อยอยู่เลย

แล้วก็ก็คุยกันสองคนนั้นคุยกันว่าจะเอาเข้าไปยังไงดี
ให้เขาลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วงูกัดไหมหรือให้เขานอนตายไปเลย
เขาก็คุยกันอยู่ว่าเนี่ยจะถึงเวลาแล้วนะใกล้แล้ว
แล้วอยู่ก็มีเป็นคุณยายค่ะเป็นอาม่าคนหนึ่ง

อย่าให้เขาตายได้ไหมให้เขาอยู่ทำบุญก่อน

กิ่งจำเรื่องราวแบบชัดเจนที่แต่งชุดไม่ได้นะ

แล้วก็มาคุยบอกว่าเนี่ยบ้านของเรา
เราไม่ให้เขาตายหรอกให้เขาอยู่ทำบุญก่อนขอได้ไหม
ก็เหมือนกับเขาเถียงกันไปเถียงกันมากิ่งก็นอนฟังอยู่

เราไม่อนุญาตที่บ้านเราแล้วอาม่าก็บอกให้สุนัขที่บ้านอะ

พอหอนขึ้นมาก็คนในบ้านก็ไปเปิดไฟ
แล้วคือตอนนั้นกิ่งก็ป่วยแบบกระดิกตัวไม่ได้แล้วมันแสบร้อน

พอไปโรงพยาบาลก็ปรากฏว่าติดเชื้อในกระแสเลือด

คือตอนนั้นกิ่งเป็นอาการแค่แบบปวดหัวเป็นไข้อะไรอย่างนี้

มารู้ทีหลังว่าอาม่านั้นน่ะ
เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็นอนตายที่บ้านหลังนั้น
ซึ่งนอนตายอยู่ในบ้านหลังนั้นเป็นเดือนกว่าลูกจะมาเจอ

อ๋อเหรอ ใช่เพราะว่าเหมือนกับว่าอาม่าไม่อยากไม่ไม่ชอบอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็นอนตายในบ้านหลังนี้

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอาม่าไม่อยากให้เราเป็นเหมือนอาม่าหรือเปล่า

แล้วแน่นอนจนคุณฟื้นขึ้นมาชื่อหนึ่งที่คุณจำได้ในหัวคือชื่อ สุวรรณ ใช่

กิ่งก็ตอนนั้นเราเหมือนที่บอกเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก
แต่ว่าด้วยความที่เหมือนกับเราผ่านความตายมาเนอะ
ก็เลยไปถามถามคนรู้จักอะค่ะว่า รู้จักไหม
รู้จักอะไรอะไรที่เป็นเทพหรืออะไรก็ตามผีอะไรที่มีชื่อสุวรรณเนี่ยมีจริงไหม
เขาก็บอกว่าเอ้าสุวรรณก็พญานาคไง

ใช่ที่แรกเขาบอกพญานาคก็สุวรรณสุวรรณพญานาคไงไม่เคยได้ยินเหรอ
กิ่งก็บอกเอาไม่ไม่รู้กิ่งไม่ได้ศึกษามา
ก็เลยด้วยความที่ตอนนั้นเราอยู่อุดรก็เลยอะตรงไหนมีแหล่งพญานาคก็เลยได้รู้ว่าเป็นคำชโนธ
พอไปแล้วไปอ่านเอ้า ไม่ได้ชื่อสุวรรณนี่ชื่อศรีสุโธ
แต่ก็ไม่เป็นไรเลยตามเลยละไหนๆก็มาแล้วนะคะ

ไม่ใช่ สุวรรณเนี่ยเป็นคนที่มาเอาวิญญาณไป อื
เป็นพวกนี้ไงเราที่เป็นผู้ยมทูตอะ
เขาเป็น คนตรวจ บัญชี ว่าใครจะต้องตายเราก็ไม่รู้ไงอืม
จนถึงนี่เธอก็ยังไม่เคยรู้มาจนถึงวันนี้เหรอ?
ก็พอพอเราไปตรงนั้นเหมือนที่บอกเราก็เออไม่ไม่เป็นไรไม่ใช่สุวรรณก็ไม่เป็นไรไหน
เราก็ไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็ศรีสุโธก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไปอธิษฐานแล้วก็ไปขอบคุณว่าเนี่ยเออ
ขอบคุณนะที่ให้เรารอดชีวิต
แล้วก็ ถ้าหากว่า เกี่ยวพันธุ์จริง
หรือเป็นเกี่ยวกับพญานาคจะมาเอาชีวิตจริงก็ขอบคุณแล้วกัน

แต่ว่ากิ่งเนี่ยจนจังเลยจนขนาดนี้กิ่งจะไปทำบุญยังไง
ถ้าหากว่าพญานาคมีจริงอันนี้กิ่งก็แบบว่าเริ่มเหมือนกับกึ่งท้าทาย
กิ่งก็บอกถ้าพญานาคมีจริงแล้วก็กิ่งเกี่ยวพันกับพญานาคจริง

แต่ว่าถ้าพญานาคมีจริงแล้วให้กิ่งรวยได้จริงกิ่งก็สัญญาว่ากิ่งจะทำบุญตลอดชีวิต
นั่นคือ คำสัญญาครั้งแรก ที่คุณให้ไว้กับพญานาค ก็บอกเงี้ย ใช่

แล้วคือจำได้แม่นยำก็คือฝันเห็นผู้ชายชุดขาวคนเดิมที่เคย มีลูกไฟอยู่ใน มื อ๋ อ

แล้วเขามาเขาก็ยิ้มแล้วเขาก็บอกว่า

ได้แต่ว่าต้องสัญญานะว่าต้องทำบุญตลอดชีวิต

กิ่งคือด้วยความเราเคยจนใช่ไหมเราก็รับปากอะ
โอเคได้ได้เราเราอยากรวยนะคะได้เลย
แล้วท่านก็เลยบอกบอกวิธีในการที่แบบ

ถ้าอยากสื่อถึงเราให้ไปริมแม่น้ำ

เป็นเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญนาค
ลงไปแล้วอธิษฐานตั้งจิตดีอธิษฐานสื่อถึงเรา

น้ำไหนก็ได้ท่านบอกที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีพญานาค

ถึงต้องใช้ชีวิตอยู่ที่ใกล้แม่น้ำโขงที่สุด ใช่ใช่

อยู่ริมน้ำแล้วก็ หย่อนเหรียญสามเหรียญแล้ว

ถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณสื่อสาร
กับพญานาคได้ เวลาคุณสื่อเนี่ยคุณต้องทำยังไงบ้าง ค่ะ
ค่ะก็หลังจากที่เราเริ่มสื่อสารได้ก็เริ่มมีการแบบเฮ้ย
เริ่มศึกษาธรรมะแล้วเพราะว่าพญานาคก็มีในประวัติพุทธศาสนา
เริ่มนั่งสมาธิแบบเอาเป็นเอาตายนั่งตั้งแต่ สองทุ่มถึงตีสองอืม
เนี่ยค่ะก็ ท่านก็เหมือนกับ พอเรานั่งสมาธิแล้วเห็นนะคะ
เห็นแล้วส่วนหนึ่งท่านก็มาบอกว่าอยากเห็นเราอย่าเพิ่งหลับนะ
ก่อนจะหลับเดี๋ยวเรามา ทีนี้น่ะกิ่งก็เลยแบบก่อนที่กิ่งจะหลับ
ก็จะตั้งจิตทุกครั้งว่าเราอยากรู้อะไรแล้วเราก็จะแบบตั้งจิต
พอพออารมณ์ที่จะหลับอะ อารมณ์จะหลับก็แบบเฮ้ยอย่าหลับนะอย่าหลับอย่าหลับ
ถ้าหากว่าตอนไหนที่เรามีสมาธิเห็นจริงๆนะคะมันก็จะเป็นภาพขึ้นมาให้เรารู้ว่า
สิ่งที่เราถามแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็จะมาค่ะแล้วแต่บางครั้งก็ไม่เห็นนะอืม
มดดำบางครั้งก็จะมาในฝันบางครั้งก็จะมาในแบบเหมือนจิตสื่อจิตอะค่ะ
บอกไม่ถูกเหมือนกันเป็นเหมือนอาการปิ๊งแวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบพญานาคที่เราเห็น
แบบว่างูเลื้อยยังไง เอาจริงๆนะกิ่งไม่เคยเห็นพญานาคที่มาในรูปแบบที่เหมือน ที่เห็นตามตามโบสถ์ งูเลื้อย
จะมาก็คือผู้ชายใส่ชุดขาวคนเดิมคนนั้น ทุกครั้งเป็น ก็น่าเป็นมนุษย์อย่างเรานี่ แหละ
คนเลยค่ะเป็นมนุษย์ใช่เห็นแค่นั้นนะคะ

หน้าเข้าโบสถ์ไม่ได้ไหว้ไม่ได้

แต่คือด้วยความเหมือนเราไม่ได้หลับนะ

ฝันเห็นผู้หญิงแบบทรงเครื่องเนี่ย
เดินหน่วยนาฏอยู่ในบ้านตลอด